น้องน้องได้อยู่ทั้งส่วน
น้องน้องได้อยู่ทั้งส่วน

น้องน้องได้อยู่ทั้งส่วน

น้องน้องได้อยู่ทั้งส่วน
น้องน้องได้อยู่ทั้งส่วน

น้องน้องได้อยู่ทั้งส่วน

ไหนครับได้สวยเลยลูกของลูกเป็นตารางใช่ไหม ใช่ไหมครับ ไม่ได้แยกตารางเข้าใจแล้วกันเลยว่าเนี่ยกระดูกสามส่วนมันมีอย่างนี้นะ อ๋อได้ลูกได้ได้ ค่ะก็

ไม่ดีค่ะ

ว่าครูใน คุณครู

ไว้ว่า ครูไม่ใช่

ค่ะ แล้วก็ขอ

คือถ้าให้พูดเรื่องประทับ

ไม่ได้แบบ คือถ้าสมมุติ

นี้เราได้ ตั้งใจเรียน

เพิ่งกลับมาใช่ไหม อ๋อ ค่ะ

เรานำวิชาที่คุณครู

คือนำวิชาที่คุณครู

ไปต่อได้ คือ ก็พอ

ครูเนี่ย ลูก อยากจะ

คือ